โปรจงโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ไหมฮะ ทำหนัง ก็อ่าแล้วก็ก็ทำครับ
ของเป็นโปรเจกต์ของช่องสามอะไรเงี้ยครับก็ได้ได้ฝึกได้ลองทำดู
แต่ว่ายังไม่จริงจังขนาดนี้ครับแต่ว่าต่อไปก็ยังอยากทำอยู่
ละครก่อนหรือว่าแบบไปหนังใหญ่เลย

ผมคิดว่าโดยโดยโดย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนของวงการบันเทิง

ค่อนข้างที่จะเอาเทคนิคของหนังเข้ามาใช้
ในละครมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการถ่าย

ก็คิดว่าอยู่ที่อยู่ที่จังหวะแต่ก็คิดอยากจะทำ

ที่มันจะสอนคนให้รู้จัก

อยากพานักศึกษามาดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ของเราอะไรเงี้ยในใน part ที่มัน

ประชาชนรู้อยู่ในช่วงกำลังวางแผนอยู่

มันอยู่ที่คอนเทนต์มากกว่าครับถ้าเป็นสารคดี

การวางแผนการหาทุนหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังทำยังมีอยู่ครับ
มีถามบ้างครับแต่ว่าผมคิดว่าโดยโดยอย่างช่องสามผมผมก็ก็ยังยัง happy ที่จะแบบ

ยังมีอีกหลายบทแล้วก็ยังมีละครอีกหลายเรื่อง

เบื้องหลังเท่าไหร่นะคิดว่า

จบไปอาคมครับ แล้วก็

ก็ใช่ครับคมแฝกก็น่าจะน่าจะ

ก็ไม่ค่อยได้ออกผมงานผมงานนอกเยอะครับ

ถ้าใครอยากเรียนก็ ก็

ก็ไปเรียนเป็นเป็นคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวอยู่อยู่อยู่ตอนเนี้ยสอบเดือนหน้าครับ
ช่วงนี้ก็เลยแบบดูคล้ำๆไปเลย ถูกต้องครับผมก็อยู่
ทะเลครับ ตั้งใจที่จะมาทางด้านอย่างนี้บ้าง
ก็เราทำแล้วมันเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ
เราชอบที่จะอยู่กับเด็กอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็สร้างองค์กรของเราขึ้นมาแล้ว
เราก็รู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่า

มันก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเอง

มันสร้างทั้งความมั่นคง

แล้วก็ผมว่าแบบโดยตัวเราสามารถที่จะ
สร้างให้คนอื่นมาแบบมาชอบในสิ่งที่เราชอบอะ

แต่ว่ามันเป็นมันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบ

มันจะสร้างความรักกับธรรมชาติได้มากขึ้น
ซึ่ง ดำน้ำก็คือหนึ่งในนั้น
ที่ผมอยากที่จะให้คนอื่นเยอะ
อย่างทุกคนได้มาลองดำน้ำ

เพราะมันจะสร้างความรู้อะไรบางอย่าง
กับความมีค่าของทะเลให้กับคนคนนั้นมากขึ้น
อันนี้คือทำเป็นบริษัท
ที่สอนเด็กเรื่องของป่าเรื่องของทะเล

อาจจะอาจจะอาจจะจัดการง่ายกว่า
แล้วก็อาจจะแบบมั่นคงกว่าสำหรับตัวเรา

ลงไปเต็มตัวมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็
แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ช่วงนี้เดินทางเป็นเป็นว่าเล่นเลยครับ เดินทางแบบเยอะเยอะเดินไปเปิดโลกของตัวเองบ้างนิดนึง
ปกติไปต่างจังหวัดก็ไปทำงานแต่ว่ารอบนี้ได้
ได้แบบได้ไปเที่ยว ได้
นอน หัวใจก็ปก

อย่างตอนนี้แบบเปิดใจหรือยังคะ ก็ ก็ เปิดใจก็

แต่ว่ามันยังไม่

เราแบบเราก็ไม่ไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ

ใช่ผมอย่างอย่างที่บอกผมเขียน

แล้วก็การเรียนดำน้ำ

คือจันทร์อังคารพุธผมอยู่กอง

มันไม่มีเวลาจริงๆอะมันไม่มีจริงๆ

แต่ผมมองว่าพอถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาเอง

ยังไม่ได้เจอใครมากกว่าครับ
ยังก็เจอแต่คนแบบเดิม

แล้วก็ แล้วก็ไป
ไปอยู่เกาะอยู่อะไรก็ไม่ค่อยไม่ยัง
ยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจเท่าไหร่

ก็อยากให้มีนะอยากมาไปเที่ยวเกาะแล้วก็แบบเออ
มันก็อาจจะมีแวบเข้ามานิดนึงว่าแบบเออ
ถ้ามีแบบมีใครโทรหาก็คงจะดีนะ

มันก็ถึงถึงโทรหาก็คงไม่ได้เจอ

ปลงอะไรล่ะ อะไรนะครับ ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่

มีหลายคนเชียร์อะไรอย่างนี้ ก็ก็พอรู้รู้ผ่าน

เราก็คนปกติเนอะเราก็ส่องไปเรื่อย

จริงๆแล้วเราเราก็ส่องทั้งวันเหมือนกันแหละ
แล้วมันสะเทือนใจบ้างไหมคะ ไม่ไม่ครับ

แล้วก็รู้ว่ารู้ว่ามันโดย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
ใช่ครับผม แล้วก็ก็มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจ อะไรนะครับ เหมือนเรามั่นใจมาก อะไรนะครับ ถ้าเกิดมั่นใจเนี่ยเหมือน
ก็ยังแบบว่าเฮ้ยเขียนไปถึงไหนแล้วแบบช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีมีอะไรอย่างนี้อยู่บ้าง
แต่ว่าผมไม่เคยคุยเรื่องเรื่องแบบ
เรื่องส่วนตัวของเขาเลยครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเหมือนว่าไม่เคยเอาจริงๆไม่เคยแบบกันท่าหรือว่าอะไรอย่าง งี้ใช่ไหม เออ กันซีน ไม่ เคย
ไม่เคยกันก็อาจจะกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเต้ยเขาก็รู้ว่าผมพูดเล่น
ผมก็ก็ก็รู้ว่ารู้ว่าเขาเขาเขาแข็งแรงพอที่แบบ
คือเขาไม่ใช่คนที่หวั่นไหวอะไรง่ายอยู่แล้ว
ผมก็เลยคิดว่าเขาเขามีหัวคิดที่แข็งแรงพอ
ผมไม่จำเป็นต้องไปนั่งอะไรกับเขามากเท่าไหร่
เพราะอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเหมือนทางเต้ยก็เลยยังไม่มี
ทางเราก็ยังไม่มีเพราะยังวนเวียนกันอยู่อะไรเงี้ยต่างคนต่างกันกัน ก็ คือเอาจริงๆ ไม่ใช่

ว่ามันอยู่ที่ที่แต่ละคนวิธีการคิดของเรื่องความรักอะไรพวกนี้มากกว่า
ผมเองก็ก่อนเต้ยผมก็เคยมีแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเราก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วเราก็
เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ
มันก็เลยมีความคิดว่าคิดเล็กคิดน้อยมากกว่ากว่าจะแบบคุยกับใครสักคน
มันไม่ใช่ว่าแบบเจอคนชอบแล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มันไม่ได้เหมือนเด็กที่แบบคุยไปเรื่อย อย่างนี้
มันก็แบบมันก็มันก็เลยมีมีมีข้อจำกัดอะไรเยอะแล้วก็
แล้วก็มีการ มีมีมีความคิดเยอะมากขึ้น วิเคราะห์อะไรมากขึ้น คือโตมากขึ้นครับ

มันต้องมีวันนั้นอยู่แล้วครับ มันต้องมีวันนั้นอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะช้าจะเร็วมันต้องมีวันนั้นอยู่แล้ว

ยินดีครับยินดีมันก็ต้องต้องเป็นไปตามธรรมชาติของของเขาอยู่แล้ว